คุณผู้ชมคะข่าวบันเทิงเช้านี้นะคะมีเรื่องแซ่บๆหลายเรื่องมาเล่าให้ฟังแล้วก็มีเรื่องที่ขึ้นหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐด้วยนะคะ
เดี๋ยวให้น้องเชอรี่คนสวยมาเล่าให้ฟังเช้านี้ค่ะ
ใช่แล้วค่ะพี่มิ้วสวัสดีนะคะคุณผู้ชม
เจอเชอรี่แบบนี้บอกเลยเช้านี้วงการบันเทิงมีแต่เรื่อง
มีแต่เรื่องเลยจริงนะคะโดยเฉพาะจากเรื่องของโลกโซเชียลเนี่ย
รายแรกก่อนเลยนะคะเปิดศักราชมาเลย
คุณกระแตนั่นเองเมื่อวานนี้เขาก็ไปจดทะเบียนสมรสที่บางรักใช่ไหม

ดูเหมือนจะเป็นเรื่องราวดีแต่ในเรื่องราวดีต้องมีเรื่องให้แบบมันหงุดหงิดใจเหลือเกิน
เขาไปเมาส์กันคุณผู้ชมบอกว่าลูกคุณกระแตเนี่ยคลอดออกมานะคะ
บอกว่าเป็นน้องไม่ปกติมีสองหัวว่าอย่างนั้น

ไปเมาส์เขาแล้วแล้วก็ไปเมาส์เขาแรงมาก
งานนี้ดิฉันเข้าข้างคุณกระแตเต็มๆคุณกระแตบอกว่าไม่ยอมจะแจ้งความแล้วก็ดำเนินคดีให้ถึงที่สุดค่ะ
เดินหน้าเลยจ้าลุยเลยอันนี้สนับสนุนนะคะ
หลังจากที่มีกระแสข่าวแรงแบบนี้ออกมา

ล่าสุดว่าที่คุณพ่อคุณแม่อย่างกระแตสุภักษรและคุณหลุยอาทิตย์ถือเลิกดี
เมื่อวานนี้แหละ สิบเอ็ด เมษายนคงคู่กันไปจดทะเบียนสมรส
อย่างเป็นทางการที่สำนักงานเขตบางรักค่ะ
พร้อมกันนี้ทั้งคู่ก็ขอชี้แจงเรื่องที่ต้องทำให้อารมณ์เสีย
หลังจากที่ถูกผู้ไม่หวังดีสร้างเพจปลอม
ปล่อยข่าวเรื่องการคลอดลูกของกระแต
ทำให้หลายคนตกใจนะฮะซึ่งกระแตบอกว่า
ข่าวดังกล่าวมันกระทบต่อสภาพจิตใจเธอเองมาก
คนท้องเรื่องมันอ่อนไหวนะแล้วแบบเป็นเรื่องไม่ดีด้วย
โอเคเลยจริงแล้วก็มันกระทบไปถึงคนในครอบครัวเธอด้วยค่ะ
ซึ่งเรื่องนี้เธอมอบหมายให้ทนายนำเรื่องไปแจ้งความ
กองบังคับการปราบรามกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยี
หรือว่าปอท ขอดำเนินการตามกฎหมาย
ก่อนจะฝากขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาให้เธอ

วิภาควิจารณ์กันเยอะเลยทีเดียวก็มีค่ะ
ตอนแรกรู้สึกเฉยนะคะแต่พอพอเราอ่านเข้าไป
รู้สึกว่าโหนี่แบบเขียนเป็นเรื่องเป็นราวเลยอะไรอย่างนี้ค่ะ
เราก็เราก็ไม่เราก็ไม่ลืมนะคะลืมว่าจะโทรบอกคุณแม่ก่อน
อะไรอย่างนี้ค่ะจนตอนเย็นเนี่ยคุณแม่ก็โทรมาแบบเสียงตกใจ
คือคือเรื่องนี้มันกระทบกับทางผู้ใหญ่
ก็ให้ทางทนายแล้วก็ทางผู้จัดการเป็นคนจัดการค่ะ

ให้ทางกฎหมายเขาเป็นคนจัดการดีกว่าอะไรอย่างนี้

บางทีต้องบางทีพวกนี้ต้องการโปรโมทอะไรอย่างนี้ด้วยหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
แล้วก็กระแตก็ไม่เคยคิดว่ามันจะเกิดขึ้นได้
แล้วไม่เคยคิดว่าเขาจะทำกับเด็กได้ขนาดนี้เลยเหรอ
ฝากบอกคนที่คิดจะทำอะไรพวกนี้มันเป็นเรื่องที่
มันอาจจะเหมือนจะไม่ได้บรรทอนจิตใจ
แต่ว่าลึกแล้วเนี่ยมันก็ทำให้รู้สึกไม่ดีเหมือนกันอะไรอย่างนี้ค่ะ

คุณกระแตใกล้คลอดเต็มทีแล้วแต่ยังไม่ได้คลอดนะคะ
แล้วก็น้องเนี่ยแข็งแรงสมบูรณ์ดี

ว่าอะไรนะว่าได้
มาว่าลูกเขาที่อยู่ในท้องว่าเด็กอะเด็กยังไม่คลอดเลยคุณ ยังไม่คลอดเลย
ก็ต้องมารู้สึกอะไรไม่ดีกับคนที่คิดไม่ดีแบบนี้แล้ว